คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันหน่อยไปที่เขาหินปูนล่องเรือตาหมื่นแล้วก็ชมยอดเขาหินปูนหรือว่าเขาตั้งฉายาให้เลยว่านี่คือกุ้ยลินเมืองไทย
สวยงามขนาดไหนและอยู่ที่ไหนติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
คุณผู้ชมเดินตามเขาไปเลยครับนี่ฮะ จะเจอกับภูเขาหินปูนครับคุณผู้ชม
ภูเขาหินปูนล่องเรือตามหมื่นได้ด้วยที่ตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกคือนี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองสองแคว
ปัจจุบันนะคือจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เขาชื่นชอบการปีนเขาเนี่ยจองเพื่อที่จะไปเที่ยวที่เนี่ย ทุกวัน
เฮ้ยจริงทุกวันแล้วก็ไปอย่างต่อเนื่องด้วยคือไปครั้งเดียวไม่เคยพอ

จริงครับต้องบุกป่าฝาดงไปแบบนี้แหละครับแต่อย่างนี้เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกินห้าสิบคนต่อวัน
และในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเข้าไปกันเยอะแล้วเขาปีนไปอย่างเงี้ยน้องใบตอง
โอ้โหคือมันอันตรายนะ
อันตรายลุงต้องใส่หมวกเห็นไหมหมวกกันน็อกอะ ใช่ครับ
แต่อย่างนี้ครับบางคนคิดว่ามันไปยากกว่าจะถึงมันก็มืดค่ำแล้วจะพักแรมอะไรกันยังไง
นี่ ที่พักค้างคืนบนยอดเขา ล่องเรือตาหมื่นนี่ครับเขาว่าอย่างนั้นมันสามารถอยู่ได้นะ

จริงเขาจะมีชาวบ้านมีพรานป่าที่เขามีความเชี่ยวชาญในการเดินทางมาที่นี่คอยให้ความสะดวกอยู่
แล้วถ้ามาที่นี่จะมีความหนาวเย็นรอคุณผู้ชมอยู่ด้วยถามว่ามันหนาวสักแค่ไหนแล้วคุณชนะ

เอาจริงแล้วนี่ครับปัจจุบันนะครับมีคนในพื้นที่อย่างที่ผมบอกก็คือชาวบ้าน
รวมไปถึงพรานป่าประมาณสักยี่สิบห้าคนเขาทำอะไรไว้ล่ะเขาทำแคร่เอาไว้ให้พัก

พักตรงนี้ไว้ก่อน เอางี้แล้วกันนะครับมี โอกาสอยากจะให้ไปกันนะครับคุณผู้ชมครับ อืม สวยนะ
แล้วก็ไปลองที่นี่กันดูคุณผู้ชม ชาวบ้านเนี่ยนะเขาก็จะรอต้อนรับอยู่แล้ว อืม
ใช่ค่ะคือจริงต้องบอกอย่างนี้นะเวลาเราไปเที่ยวตอนที่มันกำลังจะขึ้นไปมันสนุกมากเลย

พอคุณขึ้นมาถึงแล้วคุณคิดถึงว่าคุณจะลงยังไงเหนื่อย

ต้องลงไม้ถึงแต่ว่ามันก็เป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่ง